อีกเรื่องหนึ่งก็อยู่ในรถเหมือนกันนะคะ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองคนค่ะ

ภายในซอยถนนสุขุมวิทย

ที่เกิดเหตุพบรถสีเทา
หมายเลขทะเบียนดชดสเส๑

ไม่มีใครตอบรับเนี่ยนะคะภายในก็

อายุสามสิบเจ็ดปีอยู่ในลักษณะ

อายุห้าสิบสองปีอยู่ที่เบาะผู้โดยสาร

ตรงรักเข็มขัดนิรภัยด้วย
จากการที่สอบถามพยานนะคะทราบว่ารถคันนี้เนี่ยมาจอดตั้งแต่ช่วงประมาณ
บ่ายสามบ่ายสี่ของวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมแล้วล่ะค่ะก็จอดเลยติดเครื่องเอาไว้
จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้พนักงานปั๊มน้ำมันเห็นผิดสังเกต
ก็เลยเข้าไปเคาะกระจกแต่ไม่ตื่นนะคะพอลองเปิดประตูรถพบว่าไม่ได้ล็อกด้วย
ทั้งสองคนนั้นก็เสียชีวิตแล้วค่ะจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพเข้ามาตรวจสอบ
ด้านร้อยตำรวจเอกวีรศักดิ์ทองบ่อนรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาล
ก็เปิดเผยนะคะว่าญาติของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกว่ารถคันนี้
ไปติดตั้งระบบแก๊สมาติดมาหลายวันก่อนละ
ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ
เบื้องต้นยังไม่ติดใจเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ขอรอผลการตรวจสอบสาเหตุก่อน
ซึ่งก็เป็นผลจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร
ขณะที่เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากการที่รถคันดังกล่าว
ท่อไอเสียชำรุดจึงทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รั่วซึมเข้ามาในระบบปรับอากาศ
จึงทำให้ทั้งสองคนนั้นขาดออกซิเจนและเสียชีวิตโดยที่ขณะที่ยังหลับอยู่และไม่รู้ตัวนะคะ
ได้ขอเตือนผู้ที่ขับรถทุกชนิดให้ระมัดระวังเรื่องการเปิดแอร์นอนในรถ
แล้วก็ปิดกระจกทุกอย่างถ้าเป็นกรณีแบบนี้ก็เสี่ยงที่จะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นรถรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน
ปี๕๘ก็มีแม่ลูกเขาจอดนอนแบบนี้
แต่ว่าตอนนั้นเขาดูเรื่องของเทคนิคนะ
ใช่มันเข้ามาตามรอยตามรูรั่วของรถที่มันเป็นพวกเครื่องยนต์ต่าง
ครั้งนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นลักษณะเดียวกันหรือเปล่า

ว่าถ้าเกิดว่าเหนื่อยจะนอนพักจะติดเครื่อง
ความจริงต้องเปิดกระจกเอาไว้หน่อยค่ะ
เพื่อให้อากาศมันมีการระบายด้วยนะคะ